ท่านผู้ชมครับก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะเห็นคลิปนี้กันหรือยังนะ
หญิงสาวนุ่งชุดบิกินี่ไปขายแตงโมนะฮะคือยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
ใครอยากเป็นที่จดจำในโลกออนไลน์มีคนติดตามเยอะเนี่ย
เขาบอกต้องหาอะไรที่มันแบบสร้างกระแส
ต้องมันต้องแปลกแหวกแนวคนต้องพูดถึง
แล้วคลิปเนี้ยคนแชร์ในโลกออนไลน์เยอะนะคะ คือมันคนแชร์เยอะก็จริง
แต่คนติติงก็เยอะนะล่าสุดเนี่ยถูกตำรวจ
เปรียบเทียบปรับด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
หญิงสาวที่ใส่ชุดบิกินี่ไปขายแตงโมอยู่ริมถนนนะฮะ โอ้โห พี่พี่เอ้ย
เห็นอะไรนั่นไหม ผมนี่ถึงขั้นต้องยูเทิร์นกลับมาเลยนะฮะ
ผ่านร้านแตงโมร้านหนึ่งแต่ว่าร้านนี้โคตรเด็ดเลยนะพี่
เดี๋ยวไปดูกันนี่ลงทุนยูเทิร์นมานะ เดี๋ยวไปดูกันไปดูกัน
โอ้โห มันช่างโดนใจจริงๆเลยโอ้โหมีเรียกด้วยโอ้ย
ไม่จอดก็บ้าแล้วน้องเอ้ยโอ้ย โอ้ยเมียเพิ่งตายด้วย
มาเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยนะพี่นะ ลงไปดูหน่อย โอ้โห
กูถึงขั้นลืมดับรถเลยทีเดียว นะ โอ้ยพี่สุดยอดมาก
แตงโมร้านนี้ โอ้โห เออขายยังไงครับเนี่ย โลละสิบห้าบาท
โลละสิบห้า สนใจมากเลยครับตอนนี้อยากได้แตงโมมากเลยครับผม
โลละสิบห้าบาท ขายเป็นลูกไหมครับ
โอ้โหรับหนูสิครับผมจะถามอยู่แล้วครับผมเอาทำไมแล้วครับ
แตงโม เออเอาไงดีวะโอ้อยากจะเหมาเหลือเกินเอาเอาสัก
สองลูกก็แล้วกันครับสองลูกช่างให้หน่อยนะครับโอ้ย โอ้โห เฮ้ย
เมียอย่ามาเห็นคลิปนี้นะเมียอย่ามาเห็น
คลิปนี้จะซ่อนไว้เลยไม่ให้เมียดู
ตามมาได้นะครับพี่ๆนะฮะตามมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้
นะครับ บอกได้คำเดียวว่าเด็ดมากร้านนี้ โอ้โห ดูการยกแตงโมของน้องเขานี่มันช่าง นะ นะ ไอ้มะพร้าวที่ว่าเด็ดเจอแตงโมกูเข้าไป เออ นะ เอาสองลูกนะจ๊ะ ชั่งให้พี่หน่อยนะจ๊ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าผมไม่มีสมาธิในการซื้อแตงโมเท่าที่ในชีวิตผม เคยเกิดขึ้นมาเลย นะ โอ้โห
นะฮะใครที่ไม่ชอบกินแตงโมนะครับผมรับรองว่าถ้าดู คลิปนี้เห็นร้านนี้ผมว่าพี่อยู่ไหนพี่แม่งต้องขับรถมาซื้อแตงโมเหมือนผมแน่นอน ผมผ่านไปแล้วผมยังย้อนกลับมา
นี่ค่ะ คือคลิปนี้พอถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ย คนก็ไปซื้อแตงโมร้านนี้จริงๆนั่นแหละ อยู่ริมถนนแถวลำปาง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามเจอหมดแล้ว
ทั้งเจ้าของร้านแตงโมนะทั้งคนถ่ายคลิปเนี่ยที่จอดรถลงไปซื้อเนี่ย

น้องคนนี้เราก็ตามเจอนะครับทุกผู้ชมครับโอ้โหคือคือในมุมนึงเนี่ยคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์
ถ้าเกิดแต่งตัวเป็นชุดว่ายน้ำบิกินี่แล้วคุณไปอยู่ริมชายหาด
ว่ายน้ำเล่นน้ำทะเลเนี่ยไม่มีไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นแบบมันเหมาะกันไงเหมาะสมกับชุดที่แต่งเนาะ
แต่พอมาขายของอยู่ริมถนนแบบนี้หลายคนเขาก็วิจารณ์
ก็เหมือนกับถ้าคุณจะถอดเสื้อผ้าอยู่ในบ้านก็ไม่มีใครว่า
ใช่ค่ะแต่คนก็วิจารณ์ในมุมผู้ชายที่ถ่ายคลิปด้วยนะคะ
พร้อมกับคำถามที่ว่าเฮ้ยน้องผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของร้านขายแตงโมจริงเหรอ
ต้องลงทุนทำขนาดนี้เลยเหรอนะครับ
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยนะฮะเราตามจนเจอแล้วนะครับ
เป็นแผงขายแตงโมอยู่ที่ตรงข้ามหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดลำปางเลยนะฮะ
ถนนสายลำปางแจ้ห่มนะครับที่เขตตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
วันนี้เราไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมีภาพวันนี้ไหมฮะ
วันนี้เราไปพื้นที่ที่เป็นจุดที่เขาขายแตงโมกัน
นี่ฮะร้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับไปเจอกับเจ้าของร้านแตงโม
บอกเอ้าพี่ไม่ได้ใส่บิกินี่เหรอ พี่บอกพี่ไม่ใช่พี่เป็นเจ้าของร้านขายแตงโม
นี่ฮะนายทวีทายศอายุสามสิบห้าปีนะพี่ทวีเขาบอกว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ย
ไม่ใช่คนที่ร้านเลย นะไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่พนักงานไม่ใช่เด็กที่ร้าน ค่ะ
ลูกหลานอะไรก็ไม่ใช่ แต่ มีคนทำช่อง ยูทูบ เขามาขอยืมสถานที่ถ่ายทำ
อืมอ่าแล้วตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยมาเรียกปรับพี่ทวีเขานะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของอนาจงอนาจารย์อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าคนถ่ายทำเนี่ยเขาไปเสียค่าปรับแทนให้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยนะครับ
ถ่ายคลิปน่าจะเอาไปลง YouTube หรืออะไรนะครับเขาเลยมาขอถ่ายที่ร้าน อ๋อแต่เราไม่ได้จ้างมา ไม่ได้จ้างครับ ก็ ยังไม่รู้จัก กันเขามาขอถ่ายทำอะไรเราก็ให้ถ่ายอะไรประมาณนี้ครับ ตอน ตอนแรกตอนแรกมาบอกว่าจะมาขอถ่ายทำคลิปเลยใช่ไหมครับ แล้วบอกไหมครับว่าจะต้องนุ่งน้อยห่มน้อยแบบนั้น ครับ ไม่ได้บอกครับ
เราก็ไม่ได้ถามด้วย แต่ถ้าเขามาขอใช้สถานที่นั้นเราก็ไม่มีปัญหาก็ตามสบายเลยครับ เห็นแล้วตกใจไหมตอนแรก ก็ต้อง ตกใจว่าไม่ไม่คิดว่าจะมาทำในคอนเทนต์อันนี้
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องมันก็ผ่านผ่านไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเจ้าของสถานที่ต่างก็ต้องจำไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ
พี่ทวีฝากบอกนะฮะไม่ใช่ว่าอยากถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วถึงเวลาเนี่ย
ยุ่งขึ้นมางานเข้าร้านเลยนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนคนถ่ายคลิป
แล้วก็หญิงสาวคนนี้นะฮะที่ใส่บิกินี่ขายแตงโมเนี่ย
เราก็ตามเจอแล้วนะครับนี่ฮะคนถ่ายคลิปก่อนกันแล้วกันนะ
คนถ่ายคลิปชื่อนายจิตติศักดิ์ชัยตระกูลทรัพย์อายุสามสิบเก้า
ส่วนน้องที่ขายแตงโมชื่อนางสาวมณีนุษย์ทิพย์กา
ชื่อเล่นชื่ออุ๋งอิ๋งอายุยี่สิบนะฮะ
เป็นชาวลำปางทั้งคู่วันนี้ไปเสียค่าปรับที่โรงพักแล้วนะครับ
สพทุ่งฝ่ายนะฮะตำรวจปรับคนละห้าร้อยบาท

อันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
ค่ะนะคุณจะมานุ่งน้อยห่มน้อยเผยแพร่คลิปอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ
คนถ่ายคลิปบอกว่าได้รับการติดต่อจากน้องผู้หญิง
หนึ่งนะบอกว่าโอ้โห
หนูนี่ขายของในโลกออนไลน์ไม่ได้เลยคนติดตามไม่เยอะ
ก็เลยแนะนำไปว่าเอางี้สิ หนูก็ต้องสร้างกระแสให้คนมีคนติดตามเยอะ
ก็เลยผุดไอเดียนี้ขึ้นมาสร้างคอนเทนต์ให้คนจดจำ
ให้น้องเขาใส่ชุดบิกินี่ไปขายแตงโม
ในโลกโซเชียลมันต้องอย่างนี้เนอะ

น้องอุ๋งอิ๋งก็บอกบอกโอ้โหหนูก็ตกใจที่กระแสมันแรงขนาดนี้
มีทั้งติชมบ้างก็มีแต่ติก็เยอะหน่อย
ครอบครัวนี้ก็ตกใจตอนนี้รู้ตัวแล้วอยากขอโทษสังคม

หลังจากที่ตกเป็นข่าวครอบครัวทราบไหม ทราบค่ะตกใจเหมือนกันหมดเลย แล้วเขาว่าไงบ้างพ่อแม่ พ่อก็ไม่ว่าอะไรค่ะแต่แม่ก็แอบตกใจนิดนึงใช่ มีคนในหมู่บ้านดูไหม อืมเจอเยอะเหมือนกันนะดัง ข้ามคืนเหมือนกันค่ะ แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ส่วนใหญ่มองยังไงบ้าง อ่าส่วนใหญ่ก็โดยภาพรวมก็มีด้านดีด้วยค่ะ แล้วก็ด้านติชมก็มีบ้างค่ะ เราตัดสินใจยังไงถึงมาทำคลิปแบบนี้ฮะ
ก็อยากสร้างคอนเทนต์ใหม่ถ้าทำอะไรที่ไม่ดีเกินไป
หรือว่ามองภาพลักษณ์ที่แบบว่าฉูดฉาดหรืออะไรเกินไปก็ขอโทษด้วยค่ะ
น้องเขาก็ขอโทษแล้วนะฮะถูกปรับไปเรียบร้อยนะครับ